คลุมคลั่งชอบอารวาสตะโกนด่าชาวบ้านไปทั่ว ใช้มีดวิ่งไล่แทงก็มีนี่นะฮะ

เขาบอกเขาเจอแบบนี้เป็นประจำมีกล้องวงจรปิดในคอนโดเนี่ยหลายช่วงเวลา

เป็นคอนโดแห่งหนึ่งย่านสะพานใหม่นะครับ

คือกลางคืนเนี่ยก็ออกมานะฮะ แล้วออกมาอย่างนี้ทำให้คนที่เขาอยู่ที่นี่
เขาก็ไม่กล้าเดินออกจากห้อง กลัวเดินออกมาแล้วเจอโอจะทำยังไง ใช่ค่ะ
ถึงขั้นแบบใช้มีดเดินทั่วคอนโดก็มีเจอคนจะวิ่งไล่แทงคนอีก
โชคดีไม่มีใครเจ็บ ก็เลยส่งคลิปมาร้องขอความช่วยเหลือ
ผ่านทางสื่อมวลชนหน่อย นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับคอนโดแห่งนี้นะครับ เป็นคอนโดที่พักที่สูงห้าชั้น
ได้เจอกับผู้นำชุมชนสะพานใหม่นะฮะ ชาวบ้านเรียกว่าจ่าคิงนะครับ
จ่าคิงก็พาคุณจ๋าไปดูจุดที่โอเนี่ย ชอบมาดักชาวบ้านอยู่
เป็นริมบันไดตรงนี้นี่นะฮะ บางทีเจอผู้หญิงเดินผ่านมากอดเอวเลยก็มี
ประชิดตัวเลยนี่อย่างนี้เลยฮะจากคิงบอกเขาต้องสะบัดแล้ววิ่งหนี
จากนั้นก็พาไปดูจุดตรงนี้คือประตูหนีไฟนะ
เป็นจุดที่ชาวบ้าน ต้องขึ้นลงคอนโดผ่านทางบันไดหนีไฟแทน
เพราะไปบันไดปกติไม่ได้โอดักอยู่ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
มีคุณจอมนะฮะบอกโอ้โหไม่ไหวเขาก็มันหวาดกลัวเหลือเกิน
แต่ละวันแต่ละคืน เพราะในโอเนี่ยเมายาแล้วชอบหลอนออกมา
โกนด่าชาวบ้านไล่ทำร้ายชาวบ้านเอามีดไล่แทงชาวบ้าน
ถามว่าแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจกันล่ะพี่เขาบอกเขาเคยแจ้งแล้ว
อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะบอกไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งความ
บอกยังไม่มีใครบาดเจ็บ ชาวบ้านเลยบอกเอาต้องรอให้เจ็บกันก่อน อ้าว

ฝากพี่ตำรวจแถวย่านพื้นที่สะพานใหม่กันแล้วกันนะ
เผื่อจะสื่อสารกับชาวบ้านเข้าใจผิดหรือว่าคาดเคลื่อนยังไง
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าอย่างนี้ เผื่อพี่จะไปดูให้อีกทีนึง
เขากลัวว่าต้องให้ตายให้เจ็บก่อนเหรอถึงจะแบบมาจัดการในโอ
มีหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้พักอาศัยที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เธอเคยถูกนายโอเนี่ยเข้ามาลวนลามตอนนั้นกลับมาจากทำงานนะฮะ
แล้วพบว่านายโอเนี่ยมาดักรออยู่แถวหน้าบันไดจุดเดิมมาแหละ
เธอเดินผ่านปุ๊บดึงมือเธอเข้ามาแล้วก็มาโอบกอดเธอ
เธอต้องผลักนายโอออกแล้วรีบวิ่งกลับเข้าห้องนะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยพอจะออกจากห้องแต่ละทีต้องคอยส่องดูก่อน ว่าโอดักอยู่แถวไหนหรือเปล่า
ออกจากห้องมาได้ต้องใช้ทางประตูหนีไฟบันไดหนีไฟในการขึ้นลง

ก็ยืนรอยืนดักแบบแบบมันลักษณะคือน่ากลัว
คือเขาถอดเสื้อยืนตรงบันไดอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็ยืนมองกับหน้านิ่งอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบพอเห็นปุ๊บก็รีบถอยแล้วค่ะก็เลยลงลงไปโทรหาแฟนบอกว่ากลับมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ายังไม่กลับก็เรารออยู่ข้างล่างนะไม่กล้าขึ้นค่ะ
เนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน ค่ะ
ก็โอก็พักอยู่ที่นี่นี่แหละคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปที่ห้องโอหน่อย
ได้เจอกับแม่ของโอนะฮะ แต่คุณแม่เขา ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล จังหวะนั้นนี่โอ้กลับมาพอดีฮะ อ่านี่ อ้าว ที่มีแบบไปท้า
โอเจอจ๋าแล้ว จ๋าแจ่มสีได้เจอโอ โอเดินมาหาจ๋าเลย
ดูวกวนหน่อย ดูมึนเมาเบลอหน่อย
แต่ท่าทางเขาโกรธเคืองเลยนะ เขาบอก เอ๊ะ ชาวบ้านไปร้องเรียนเขาได้ยังไง
ปีกว่านะไม่เคยทำร้ายใครเลย แล้วไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบที่เขากล่าวหาเกิดขึ้น
ด้วย ส่วนไอ้เรื่องเสพยายอมรับว่าเคยเสพจริง แต่นี่ผมไปบำบัดมาแล้ว
หายดีแล้วปกติดีทุกอย่าง นี่ เห็นไหม อ้าวได้ยินเสียงว่าดูไทยรัฐนิว โชว์ด้วย
เคยดูไทยรัฐนิวโชว์ด้วย แล้วจะมาหาว่าผมไปทำร้ายชาวบ้านได้ยังไง
คนดูไทยรัฐนิวโชว์นี่จะต้องเป็นคน จิตใจดีเท่านั้นนี่เห็นไหม
โอ้เขาบอกเห็นไหมฮะ ฉุนเฉียวใส่คุณจ๋าแจ่มสีเลยนะฮะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าเดี๋ยวเขาจะไปสอบหาจนรู้ให้ได้
ว่าใครเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปร้องเรียนไปแจ้งความ
ผมท้าตีท้าต่อยเนี่ยท้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คุณถามมาอย่างนี้ว่าจริงหรือเปล่า แล้วฟังก่อนนี่คือคุณเจ้าทุกข์ก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอคุณไหนนะขอเจ้าทุกข์ดิ เนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆกันห้องห้องห้องห้องห้อง เออพอพอดีมัน
อันนี้ผมไม่ได้ใช้อารมณ์คุณฟังผมด้วยดิเหตุผลคือ เจ้าทุกข์อยู่นี่ไง
คุณเชิญมาดิผมทำอะไรไม่ทำแล้วคุณบอกว่าผมไปท้าตีท้าต่อยไหนล่ะครับเจ้าทุกข์
แล้วคุณมาบอกว่าเขาว่าเขาว่าใครว่าครับเขาว่า
พี่ไปจับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะ สอนอต้องรับเรื่องแล้วมาจับผมไปแล้วอุ้ยถ้าถือมีดพยายามฆ่าไปแล้วเขาต้องมาจับแล้วจริงไหมฮะ เท่านี้เองครับ อ้าว นี่ สะพานใหม่รู้สึก จะเขต สอนอสายไหม เอาพี่ๆตำรวจสอนอ สายไหมโอ้เขาบอกถ้าผมทำ จริงป่านนี้สอนอเขามาจับผมไปแล้วแต่ชาว บ้านบอกภาพ จากกล้องวงจรปิดเห็นไหมออกเดี๋ยวนะ คุณ ถามมาอย่าง นี้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยว ฟังก่อนดิ เจ้า ทุกข์ก็อยู่ นี่ไม่ใช่เหรอคุณ ไหนนะขอเจ้าทุกข์ดิ เนี่ย บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ห้อง ห้องห้องห้องห้องอัน นี้ค่ะ อืม

เท่าไหร่ถ้าหาว่าเออยังไม่ได้ทำร้ายใครไม่มีอาวุธ
แต่บางเหตุการณ์นี่โอ้ถือมีดนี่เดินวิ่งอยู่ทั่วคอนโด
ก็ต้องเอาเนี่ยแหละหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ในตึกตรงเนี้ย ให้เจ้าหน้าที่ดูซิ ครับ เนี่ย
แต่ที่ชาวบ้านเขาบอกนะบอกไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอก
ก็เขายังไม่ได้ทำร้ายใคร ชาวบ้านบอกแล้วจะให้อยู่ยังไง
ต้องต้องรอให้มีการทำร้ายเกิดขึ้นก่อนเหรอ
แต่อย่างนี้ก็ถือมีดออกมาแล้วมันก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วมันก็ทำให้คนตกใจกลัว งั้นก็ต้องฝากพี่พี่ตำรวจในพื้นที่ไป
ไปอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจว่า เออที่เราไม่ได้มาหรือไม่ได้ควบคุมตัว
โอ้มันอะไรยังไงกันแน่เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดกัน
หรือจะช่วยเขาได้ยังไงในการบรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าส่วนผู้นำชุมชนสะพานใหม่คือจากคิงนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่า
หรือจะเป็นฝั่งญาติโอก็ได้ช่วยเอาโอไปบำบัดอีกรอบเถอะโอบอก
บำบัดแล้ว นี่ผมบำบัดจนหายติดยาเสพติดแล้ว
กับคำพูดของโอ๋อะ ใช่เพราะอีกมุมหนึ่งก็ต้องฝากญาติพี่น้องที่อยู่กับโอ๋อะ
ก็ต้องดูแลด้วยอะ นี่เขาย้ายออกไปนะ
ย้ายหนีไปสี่ห้องแล้วนะบอกเอาค่ะ

ย้ายหนีไปเลยสี่ห้องแล้วตอนนี้